ไปดูการดูแลความปลอดภัยที่หาดทรายน้อยกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ย

ก็ต้องดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวแล้วนะครับ
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคลีขัน

บอกว่ามาตรการเร่งด่วนคือได้สั่งปิดหาดทรายน้อย ยี่สิบ วัน
เพื่อทำทุ่นลอยแล้วก็ตะข่ายทำแนวป้องกันฉลาม

ดูจากบาดแผลของนักท่องเที่ยวชาวนอเวย์
ข้อเท้าซ้ายต้องเย็บถึงสิบเก้าเข็มนั้นนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าเป็นฉลามหัวบาด
จากบริเวณนี้เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์
และไม่ได้มีการทำประมงมาเป็นเวลานับสิบปีนะครับ
ส่วนการดูแลความปลอดภัยนั้นตอนนี้
ทางจังหวัดนะครับได้เตรียมออกมาตรการ หก ข้อ

ติดป้ายเตือนนักท่องเที่ยวเป็นสามภาษาเลยล่ะครับ
ไทย จีน แล้วก็ภาษาอังกฤษนะฮะ

เฝ้าระวังและให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวครับ

ควรอยู่ห่างจากน้ำขุ่นเพื่อความปลอดภัย
อันนี้ติดประกาศเตือนชี้แจงให้นักท่องเที่ยวเข้าใจเลยนะครับ
ลงน้ำควรหลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าสีเหลือง
ส้มสีฉูดฉาดสะท้อนแสง
และสีคล้ายเกล็ดปลาด้วยนะครับ

ไม่ควรเล่นน้ำลึกและห่างจากชายฝั่งมากเกินไป

อันนี้เป็นมาตรการเบื้องต้นนะครับ

โอ้โหมีฉลามดุร้ายนะครับ
ตอนนี้ต้องตรวจสอบเรื่องของสายพันธุ์จากนัก

ขณะที่บริเวณวัดถ้ำเขาเต่า
พระท่านถ่ายคลิปฉลามแหวกไหว้อยู่ในน้ำ
แล้วก็เอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ
แห่ไปดูฉลามจำนวนมาก
พร้อมกับสังเกตว่าโขดหินขนาดใหญ่
อยู่ริมทะเลคล้ายกับหัวฉลาม

นักท่องเที่ยวก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก

โขดหินหัวฉลามดูเหมือนมีตานะ

ด้านของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
เตรียมจัดทีมนักวิชาการทางทะเลนะครับ
เข้าตรวจสอบจำนวนฉลามตามหลักวิชาการเลยนะฮะ
ว่ามีมากน้อยเพียงใดในทะเลหัวหิน
เพื่อวางแผนในการจัดการให้เป็นระบบมากขึ้น
สร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว